หนองบัวลำพูนี่ก็คุ้มคลั่งเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
อารวาสนะไล่ทุบทำลายทรัพย์สินของชาวบ้าน
ไล่ฟันชาวบ้านด้วยอืมตำรวจต้องมาระงับเหตุนะฮะ
สุดท้ายนายคนนี้เนี่ยฟันศีรษะตำรวจจนบาดเจ็บสาหัส
โอ้โห สาหัสเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทุบ พ่อใหญ่เลิศก็หนีตายวันนี้ มันบ่ย้านไผเลย
แล้วเขาก็มันมาอีกแล้ว มันไปฟันรถตำรวจ
นี่ฮะ ชาวบ้านก็กลัวกัน เดินอยู่นู่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใส่เสื้อฮะ แล้วเอามีดฟันตำรวจด้วย ค่ะ
โอ้โหนั่นน่ะเห็นไหมตำรวจเนี่ยล้มลงกับพื้นเลยอะ

เห็นไหมฮะคือตำรวจเขาพยายามจะมาระงับเหตุที่ชาวบ้านเขาแจ้งไปอะ
เพราะผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่ง วิ่งมาเลยอะ
โอ้โหแล้วใช้มีดเนี่ยไปทุบไปฟันรถชาวบ้านอีก
ต้องวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายๆนะฮะที่ท้องที่ของสภ.เมืองหนองบัวลำพู
คือตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายเนี่ยคลุมคลั่งลักษณะคล้ายคนเมา
อลวาดอยู่เอามีดเอาขวานไล่ฟันชาวบ้าน
ทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านนะ
คือมีบ้านที่เขาถูกบุกเข้าไปทำลายทรัพย์สินเนี่ย
เสียหายไปห้าหลังนี่ฮะอย่างหลังนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ
ที่บ้านคาใหญ่ตำบลหัวนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
คือมาถึงไล่ฟันไล่ทุบไม่เลี้ยงเลย
ตำรวจมาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้นะทำร้ายชาวบ้านด้วยนะครับ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นานเลยนะครับ
ชาวบ้านหลายคนก็หวาดภาวะนะกลัวจะถูกทำร้าย

ยาวสักฟุตครึ่งนะไล่ฟันชาวบ้านตำรวจมาไล่ฟันตำรวจอีก
สุดท้ายตำรวจถูกฟันบาดเจ็บสาหัสไปนายหนึ่งนะฮะนี่ฮะดูมีดครับทุกผู้ชมครับ
นี่หลังจากที่จับได้นะฮะ ค่ะ คือตำรวจที่บาดเจ็บคือร้อยตำรวจเอกประยูนบุญรอดนะฮะ
ปกติแล้วจะประจำอยู่ตู้ยามบ้านขามเป็นผู้รับผิดชอบเขตพื้นที่นี้
ถูกฟันเข้าศีรษะไปครั้งหนึ่ง แต่มันแตกเป็นแผลยาวเกือบห้าเซนติเมตรนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าเลือดออกเยอะมากนะครับ
ส่วนผู้ชายคนก่อเหตุคนนี้ที่คลุ้มคลั่งอยู่เนี่ยชื่อว่านายพิมลอายุยี่สิบแปดปี
ฟันตำรวจแล้วเนี่ยยังวิ่งไปที่รถสายตรวจใช้มีดเนี่ยทุบแล้วก็ฟันที่กระจกหน้ารถสายตรวจอีก
ฟันประตูอีกนี่ฮะกระจกมองข้างนี่ก็ถูกฟันเข้าไปอีก
โอ้โห ยับเยินเลยอะค่ะ เห็นไหมฮะ ดูว่าโอ้โหฤทธิ์เยอะขนาดไหน อื
ก่อนที่จะทิ้งมีดนะทิ้งมีดแล้วก็วิ่งไปขี่จักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป
ตอนเพิ่นลุกขึ้นได้แล้วเพิ่นย่านมิดมันได้แล้ว มันแล่นเข้าไปบัด อืม
เลยว่าจะเอาคนไปหาหมอถ้าผู้ซอยผู้ซอยขึ้นรถแล้วผมเอาคนขึ้นทั้งท้าย
ผมเลยเอาขึ้นฟันขึ้นว่าปิดฟ้าท้ายขึ้นไป มันบ่ถือ ดำเสียมานี่แล้ว ครับ มาอีกติ
ดำเสียมาก มันบ่ถอยแหมพวกผมก็เลยถอยตัว
บ่ปืน ก็มาปืนหัวหน้าเพิ่น
คือเราสอบถามจากชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
นอนเปิดเพลงเสียงดังอยู่ที่บ้านของเขานะแล้วได้ยินเสียงหมาข้างบ้านเนี่ยมันเห่า
คือไม่รู้ยังไงอะชาวบ้านเขาบอกพอพี่มนต์ได้ยินเสียงหมาเห่านี่คลุ้มคลั่งเลย
ไม่รู้จะโมโหหมาหรือยังไงนะฮะเสียงหมาเห่า
ถือมีดไปฟันกระจกบานเกล็ดของคนข้างบ้าน แล้วไปถีบจักรยานยนต์เขาล้มอีกสามคัน
แล้วก็ไปฟันประตูบ้านของเพื่อนบ้านอีกสองหลังนะฮะ
แล้วกลับไปนอนในบ้านตัวเองเหมือนปกติค่ะนี่กลางดึกนะฮะเจ็ดกรกฎาคม
ถึงรุ่งเช้าแปดกรกฎาคมนายพิมลเนี่ยยังคลุมคลั่งอยู่นะครับ
เดินถือมีดไปร้านค้าในหมู่บ้านแล้วก็ทำร้ายชาวบ้านเจ็บไปคนหนึ่ง
แล้วกลับมานอนที่บ้านตัวเองชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจมาถึงเนี่ยนายพิมลไม่ยอมให้ควบคุมตัวใช้มีดฟันตำรวจ
แล้วก็เนี่ยฮะไปทุบรถของตำรวจไปฟันรถตำรวจนะครับ
ก่อนที่จะทิ้งมีดแล้วก็วิ่งไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งนะฮะ
ว่านายพิมลเนี่ยกลับเข้ามาที่บ้านแล้วนะฮะ
หลังจากที่หนีไปนะครับก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนสายสาย
เช้าวันนี้ ได้รับแจ้งว่านายพิมลกลับมาบ้าน
แล้วก็ขึ้นไปนอนอยู่บนบ้านเหมือนเดิมเหมือนไม่ได้ก่อเหตุอะไรไว้
ก็มากันสามสิบคราวนี้สามสิบนายเลยนะไม่ประมาทนะฮะ
มากันสามสิบนายเลยล้อมบ้านเอาไว้แล้วเข้าไปจับกลุ่มนะ
นี่ฮะเห็นไหมตำรวจบอกไว้ใจไม่ได้แล้ว

ขั้นฟันศีรษะตำรวจบาดเจ็บสาหัสไปนายหนึ่งนะ
ก็ให้แม่แม่ของนายพิมลเนี่ยไปเกลี้ยกล่อมนะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปควบคุมตัว
คือตอนที่คุมตัวได้วันนี้นะนี่พาแม่มาเกลี้ยกล่อมนะ
หลังจากก่อเหตุมา มาตั้งแต่คืนวันก่อนจนเมื่อวานนี้ทั้งวัน
นี่คุมตัวได้เนี่ยพี่มนต์วันนี้ดูแบบสภาพสิ้นฤทธิ์
พี่มนต์บอกอ๋อตอนนี้ผมมีสติแล้วครับ ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อ๋อเหรอคะ
ที่ผมทำลงไปเนี่ยก็ยอมรับแล้วครับว่าก่อเหตุจริง
นี่ฮะโอ้โหดูสิครับตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีนะครับ

แจ้งข้อหาก็คือเรื่องของการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่องการทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นนะฮะ

นี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจจะเข้าไปจับเมื่อวานเนี้ย ค่ะ

เราส่งคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

เป็นแค่แบบอารวาสโวยวายแล้วก็ด่าทอคนที่เดินผ่านไปผ่านมา

ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
ชาวบ้านแถวนั้นน่ะพอตกค่ำอะ
สติไม่คลุ้มคลั่งไม่เสพยาไม่ดื่มเหล้าเนี่ย
เป็นคนดีพูดคุยได้ตามปกติ
แล้วก็ขยันขันแข็งคนนึงเลยค่ะ
ถ้าเขาเป็นช่วงกลางคืนตอนค่ำ

แล้วชาวบ้านก็รู้แล้วว่าเขาจะเป็นเขาจะอะไร
ถ้าเขาไม่เป็นเขาก็จะนอนทุ่งนา
ปกติก็เดินร้องอารวาสอยู่บ้านบ้าง
บางครั้งเขาก็มาทำร้ายข้าวของ
แล้วเขาก็เข้าไปกลับบ้านไปเขาก็ไม่ขึ้นอะไรอีก

หนักตรงที่ว่าถือมีดด้วย ค่ะรอบรอบนี้หนักถือมีด

ก็กังวลอยู่ค่ะเพราะว่าอยู่บ้านมีเด็กเล็กด้วย
เด็กตกใจมากนอนไม่หลับ
เขาเป็นแบบนี้มานานไหมครับ ก็นาน

ล้วนทุมซะแม่นายพิมลคนก่อเหตุนะคะแม่บอก
ส่วนตัวแล้วแม่ดีใจนะที่ตำรวจจับลูกแม่ไป
เพราะกลัวว่าลูกเนี่ยจะไปอารวาสคลุมคลั่งแล้วไปทำร้ายใครเขาเข้า
แม่บอกแม่ยอมรับเลยว่าลูกเนี่ยติดยา
ติดมานานแล้วด้วยติดทั้งยาติดทั้งเหล้า
แม่เนี่ยพยายามจะขอให้ลูกเลิกยาตั้งหลายที
พาไปบำบัดก็แล้วสุดท้ายแล้วมันเลิกไม่ได้ค่ะ
วันไหนถ้าลูกไม่ได้เสพยาไม่ได้ดื่มเหล้านะ
เป็นลูกที่ดีคนหนึ่งเลยพูดคุยตามปกติตั้งใจทำงาน
แต่วันไหนที่เสพยาแล้วดื่มเหล้าเข้าไปก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

ให้กินยาทุกเช้าเย็นทุกวันเลย
แต่สุดท้ายแล้วมันช่วยไม่ได้จริงลูกก็ยังติดยาอยู่เหมือนเดิม
แม่บอกว่าอยากให้ลูกได้รับโทษทางกฎหมาย
แล้วก็อยากให้ตำรวจช่วยบำบัดลูกให้หายขาดจากยาเสพติดสักที
แม่ก็ยอมรับได้นะก็อยากให้อยากให้ทางการเพื่อนเอาไปบำบัดอยากเอาไปให้ให้ไปดัดดัดนิสัยดัดอย่างเขาน่ะนะให้อยากอยากให้แกดีขึ้นหาแกคิดได้ เป็นคน
แต่เขาโรงเรียนน้อยๆพุ่นสิฮู้เบิดสิฮู้ มันสิฮู้อยู่ไปเรียง
เปลี่ยนไป เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มเปลี่ยนไป
แม่เอาข้าวไปให้กินตอนเที่ยง นอนอยู่ กินข้าวแล้ว
แม่ก็เลยบอกว่าเป็นจังใดเท่เฮ็ดจังใดมา
ที่ก็ต้องรับไปตามนั้นก่อนต้องรับไป
เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดแล้วแม่บ่ได้บอกได้สอนจักเทือ
เรื่องมันนี่มีแต่แม่บอกให้ดีสิ่งที่ดีแม่บอก
แม่เอาไปรักษาอยากให้เศร้า เจ้าของกับเฮ็ดน้ำ นอกจากตำรวจแล้วเนี่ยในเหตุการณ์นี้มีชาวบ้านคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ ก็คือนายสมพงษ์พันเก่า
อายุสี่สิบสี่ปีค่ะนี่แปะผ้าพันแผลมาเลยนะคะเพราะว่าคิ้วแตก
เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหมู่บ้าน
จะไปเอาข้าวมาสีไปถึงบ้านปุ๊บก็เห็นนายพิมลเลย
เขาก็บอกเอากลับรถดีกว่าเพราะดูทรงแล้วเดี๋ยวอารวาสกันแน่
นี่นะคะดูตามภาพแล้วปรากฏว่านายพิมลเนี่ยแวะมาที่ร้านค้า
ปรีเข้ามาเลยแล้วก็ถามบอกเมื่อกี้มึงมองหน้ากูทำไม
นายพิมลถามแบบนี้เลยเขาเห็นท่าไม่ดีปุ๊บเอาตัวรอดก่อนแล้ว
ถีบนายพิมลไปหนึ่งครั้งครับกำลังจะหนีอยู่แล้วเชียวหนีไม่ทันค่ะ
นายพิมลนี่ขึ้นคร่อมเลยแล้วก็เอากระป๋องเบียร์เนี่ยทุบเข้าไปที่หน้าเขาสองครั้ง
หางคิ้วข้างข้างเอ่อขวาเขาเนี่ยแตกเลย ตรงนี้ที่พี่มนต์เดินเข้าไปใช่ไหม
เดินเข้าไปถามบอกเมื่อกี้มองหน้าทำไม แล้วเดี๋ยวดูนะฮะ อีกแป๊บนึงเนี่ย
นี่นี่จังหวะนี้ค่ะ จังหวะเขาบอกเขาก็
เขาถีบไปทีนึงกะจะหนี แล้วก็ต้องเนี่ยดันออกไปก่อน
แต่สุดท้ายแล้วสู้แรงไม่ไหวนายพิมลพลิกมาขึ้นคร่อม
แล้วเอากระป๋องเบียร์เนี่ยทุบใส่หน้าเขาอะสองรอบ นี่นี่ตรงเนี้ยพยายามกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่
เนี่ยจังหวะเนี้ยค่ะโอ้โหรองเท้ากระเด็นเลยอะ
เนี่ยแล้วเขาก็ไปอยู่ข้างล่างเพราะว่าพี่มนต์เนี่ยพลิกขึ้นมาได้
เนี่ยค่ะโอ้โหคิ้วแตกเลยนะคะต้องเย็บไปสี่เข็มค่ะ
แล้วก็รอบตาก็มีรอยฟกช้ำเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เขาโชคดีมากนะ
เพราะตอนนั้นนายพิมลยังไม่ถือมีด
ตอนนั้นพี่มนต์ถือมีดมานะโอ้โหเขาไม่รอดแน่
นี่คุณลุงนี่ก็พยายามเข้าไปช่วยห้ามใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่มันคลุ้มคลั่งจริงนะดู คลุ้มคลั่งจริงเอาไม่อยู่เลยอะ
ซึ่งเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึงถามเขาว่ามองหน้าทำไมอย่างนี้หรอ ใช่

แล้วมันฟาดเข้าตาเลยเนี่ย

ก็วิ่งผ่านไปหน้าบ้านเขาก็เลยมองเห็นเขานั่งอยู่

ก็เลยมองดูเฉยก็เลยวิ่งผ่านรถไป

แล้วก็วูบกลับขึ้นมาอีกก็เลยมองดูอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ก็เลยวิ่งไปจอดหน้าร้านค้าน่ะ
เมื่อจอดร้านค้าแล้วเขาก็ขี่รถวิ่งมาเลย

เราได้ถามไหมว่ายังไม่ถามเลย
แค่มองหน้าเขาเฉยเขาบอกว่าทำไมมองหน้ากูอย่างนี้
ก็แค่นี้แล้วเราก็ต่อยเลย
เบื้องต้นตำรวจก็สอบสวนพี่มนต์แล้วนะคะ

เขาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพู

เพราะว่าพี่มนต์มีพฤติการในการหลบหนีนะครับ

ส่วนอาการของร้อยตำรวจเอกประยูนที่โดนฟันเข้าไปที่หัวค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังมีอาการปวดบริเวณแผลที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เนี่ยค่ะ
มันก็จะเหมือนกับทุกที่ทุกคดีลักษณะแบบนี้
ถูกจับดำเนินคดีก็ไม่มีปัญหาหรอก

มาอยู่ร่วมกับสังคมกับคนในพื้นที่คนในหมู่บ้าน

วันดีคืนดีเขาจะกำเริบหรือว่าคลุมคลั่งอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่าใช่ไหม